เรียนนี้คุณผู้ชมค่ะโรงเรียนจ่านกร้องในจังหวัดพิศนุโลกเนี่ยนะคะ
แล้วตอนนี้ก็ได้รับกระแสตอบรับดีมากในโลกโซเชียลนะคะมีคนเข้าไปดูเนี่ยยอดวิวประมาณเจ็ดแสนวิวแล้วค่ะ

ดอกใบปริญญาพูดแต่ว่าเอามายากเย็น หลับตาลงยังคงฝันเห็นเป็นเพียงนาย
ซอเบิงอยู่เบอร์ถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา

สิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกด

น้องใบตองเนี่ยซ้อมร้องเพลงนี้นี่โอ้นานเลยนะคุณ
ประกอบเพลงผู้สาวขาเลาะของลำไยหายทองคำนะคะ
เป็นผลงานในเวอร์ชั่นของกลุ่มอักษราพฤกษ์กลุ่มนักเรียนโรงเรียนจานกร้องจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ต้องยอมรับเลยคุณผู้ชมฝีมือการแสดงเนี่ยไม่ธรรมดานะฮาด้วยน่ารักดีด้วยนะคะ
และหลังจากที่ทางโรงเรียนนำผลงานนี้ไปเผยแพร่ผ่านทางยูทูป
ก็ปรากฏว่ามียอดผู้เข้าชมหรือว่ายอดวิวถล่มทลายมาก
เจ็ดแสนครั้งไปแล้วอย่างที่บอกไปนะคะ
ครูผู้สอนคอมพิวเตอร์เขาก็เล่าให้ฟังว่าเออผลงานชิ้นนี้เป็นส่วนหนึ่งของวิชาเทคนิคการนำเสนอ
ซึ่งการทำบทต่างจะเริ่มในห้องเรียนก่อนค่ะ
จากนั้นนะคะนักเรียนก็จะออกไปทำงานนอกสถานที่กัน
แล้วก็มานำเสนอมาปรับแก้ไขจนเป็นที่พอใจแบบนี้
เขาจะได้เรียนตั้งแต่มสี่ มห้ามานะ
ก็ เรียนตั้งแต่การตัดต่อภาพยนตร์เรียนการออกแบบ
การออกแบบ สองมิติสามมิติคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับทางด้านคอมพิวเตอร์

แล้ววิชานี้จะเหมือนกับเป็นการประมวลประมวลความรู้ที่เขาเรียนมาแต่ม สี่ ม ห้าเนี่ย
มาใช้ในงานชิ้นนี้มาใช้ในงานของมหกครั้งนี้นะครับ เกินความคาดหมาย
คือหายเหนื่อยไปเลยจากที่ทำแล้วมันเหนื่อยเหนื่อยมากแบบ ท้อเกือบท้อค่ะเพราะฝนตกด้วยอะไรด้วยโดนครูแบบ ว่าอะไรด้วยค่ะ
พอรู้แบบว่ามันผลตอบรับดีแบบมีออกข่าวอย่างนู้นอย่างนี้
ออกเพจอันนี้ก็รู้สึกหายเหนื่อยรู้สึกดีใจค่ะ
ก็โดนนะคะแต่ก็รู้สึกดีเพราะว่าเราทำในทางที่ดี
เราไม่ได้ทำในทางที่เสี่ยงค่ะก็ดีใจแล้วก็แบบ ทำให้พ่อแม่ภูมิใจได้อะไรอย่างนี้
ก็ดีใจมากๆ เกินความคาดหวังไปอย่างสูง
ดูมีเบื้องหลังการถ่ายทำด้วยเห็นไหม
โปรดักชั่นเขายิ่งใหญ่นะคะไม่ได้ธรรมดานี่
ผลงานของเด็กมัธยมนะคุณ
ต้องชื่นชมนะน้องนักเรียนโรงเรียนจานกร้องเนี่ย
ความสามารถเรื่องการแสดงเรื่องการร้องเพลงเนี่ยเขาทำได้ดีนะ
ถูกต้องเล่นดนตรีก็ดีเหมือนกันนะคะมากมายเลยจริงโรงเรียนนี้นะ
แล้วนอกจากนี้คุณผู้ชมไม่ใช่ลีลาตีรังกาอย่างเดียว
นักเรียนกลุ่มนี้เขาเคยประกวดหนังสั้น

คือทางอาจารย์เขาก็บอกว่าเหตุผลที่เอาผลงานน้องมาเผยแพร่แบบนี้
ก็คือจะได้เป็นกำลังใจให้กับเด็กมีความตั้งใจที่จะทำผลงานดีแบบนี้
ออกสู่สายตาแบบประชาชนทั่วไปนะคะเห็นไหมว่าเด็กไทยเราก็เก่งมากเหมือนกันนะ
เด็กมปลายเองทำตัดต่อวิดีโออะไรได้ขนาดนี้แล้ว
สิคุณเห็นไหมมีโปรดักชั่นแบบอลังการมากอะ